ใช่คุณผู้ชมค่ะมาดูกันหน่อยนะคะทายาทซุปตาคุณผู้ชมบอกเลยว่าน่ารักมากนะคะ
นี่โอ้โหเจอหาวไปหนึ่งเลยค่ะ

ดูสิคะว่าลูกใคร

ถูกต้องค่ะนางเอกสาวมิวนิษฐาค่ะเรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่อิ่มใจจริงๆนะคะแล้วก็ต่างกันแบบตื่นเต้นสุดๆเลยทั้งครอบครัวนะคะ
โดยเฉพาะนี่ไฮโซเซนนะคะผู้เป็นพ่อนะจ๊ะตั้งแต่ลูกอยู่ในท้องอุ้ยเฝ้ารอเลยนะอยากเจอจริงๆ
รวมถึงคุณยายคุณย่าด้วยดีใจกันสุดๆเลยคุณผู้ชมที่จะได้เจอหน้าน้องมารินค่ะเด็กหญิงมารินนะคะครูหาเปรมกิจนั่นเอง
ลูกสาวคนแรกของมิวกับหนุ่มเซนต์นะจ๊ะหน้าตาของสาวน้อยตัวจิ๋วเนี่ยโอ้โหบอกเลยน่าชังซะเหลือเกินลูกเอ้ย
ไม่ว่าจะอิริยบทไหนนะคะก็อยากจะบันทึกแล้วก็แชร์คลิปค่ะ
ให้แฟนคลับได้ดูกันแม่มิวเนี่ยได้ทำไอจีของลูกสาวด้วยนะ
เออนะคะก็ไปตามความน่ารักกันได้ ใช้ชื่อว่ามาเลน underscore คูฮะใช่ไหม คูหา คูหา ชื่อนาม
คูหาเปรมกิจไงนามสกุลนามสกุลบ้านเขามีตังค์อะเธอ โอเคโอเค
โอเคใครที่อยากเห็นพัฒนาการก็เข้าไปเลยนะคะ
นี่นะคะมารีนคูหาค่ะ
ต่อกันที่ลูกของหยาดทิพย์ราชปานดีกว่านะคะ
นี่สาวใหญ่ของเราเป็นคุณแม่ป้ายแดงหมาดเลยจ้า

เดี๋ยวมาดูความน่ารักน่าชังกันของลูกสาวคนแรกเธอกัน
ชื่อน้องว่าน้องเมย่าค่ะ
เด็กหญิงรามาวดีรัศมีรามาชื่อเพราะ
ตบเข่าฉาดชอบชื่อมาก

นี่ความผิวพันเอ่ยดวงตาที่กลมใส

เรียกว่าใครเห็นเป็นต้องอยากชื่นชมนะ
ในความมุ้งมิ้งแบบแบ๊วของน้องเมย่าค่ะ
คุณแม่เนี่ยก็มีไอจีเหมือนกันนะ
ให้แฟนคลับได้ติดตามน้องด้วยค่ะ
แล้วต้องบอกว่าหยาดทิพย์เนี่ยหุ่นดีมากจริง
เธอเห็นยังไงจริงเออนะคะ
คุณผู้ชมปิดท้ายที่คุณแม่ป้ายแดงนะคะ

ใจหญิงนะชื่อน่ารักมากคุณผู้ชมนะคะ

บอกเลยว่าความคิ้วของแฝดคู่นี้นะคะ

คุณพ่อคุณแม่เขาก็พาไปถ่ายรูปแฟชั่น

ใครอยากดูความน่ารักตะมุตะมีนะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมก็จะหลงรักลูกหลาน

ใช่นะคะก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะส่วน